คุณผู้ชมครับมีหนุ่มคนหนึ่งนะฮะ

แต่ว่าที่เขาขับไปเนี่ยนะฮะเขาพกปืนลูกซองไปด้วย

ปืนมันลั่นใส่ท้อง
ไส้ทะลักออกมาเต็มไปหมดเลยครับ

มีคนไปช่วยแต่สุดท้ายก็เสียชีวิต

มันเป็นภาพนาทีชีวิตที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย

กำลังปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิตผู้บาดเจ็บคนหนึ่ง
เป็นชายอายุสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
บาดเจ็บถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่บริเวณหน้าท้อง

แต่ว่าอาการสาหัสครับ
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานเอง

กลางถนนแล้วซึ่งคนขี่เนี่ยเขาพก

แล้วปืนเนี่ยมันลั่นลั่นใส่ตัวเองนะฮะทำให้บาด

แล้วก็ชายโครงเพราะว่ารถก็ล้มด้วย

แล้วก็ต้องการจะกลับไปเยี่ยมบ้านที่ชะอวดช่วงปีใหม่
ก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปหาเพื่อนที่ตลาดทุ่งไม้ไผ่
แต่ว่าขี่ด้วยความเร็วแล้วรถก็ล้มไป
ระหว่างที่ล้มเนี่ยปืนลูกซองที่เขาเหน็บอยู่ที่เอวของผู้ตายเนี่ย
ของตัวเองค่ะนะฮะลั่นหนึ่งนัด แล้วกระสุนเนี่ยมันเจาะที่หน้าท้อง
เป็นแผลเวอะหวะลำไส้ทะลักออกมาเสียเลือดมากบาดเจ็บสาหัส
แต่สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับนะฮะอันนี้ก็เสียใจด้วย
แต่ว่าแหมตอนขับรถไม่น่าจะพกปืนไปด้วยแบบนี้นะครับ